น้องผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจากการถูกนายเมฆมังกรบินนะครับ
ทำการโฆษณาหลอกลวงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ
ทำการขายสารเคลือบรถยนต์แมคนาโนนะครับ

มาเป็นหลักฐานแล้วก็เฟซบุ๊คของเมฆมังกรบิน นะครับที่มีการโฆษณาหลอกลวงประชาชนนะครับ
ผมเป็นผู้เสียหายจริงครับผมผมไม่ใช่คู่แข่ง
แล้วผมก็ไม่ได้เคยรู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัว

ฉะนั้นว่าไอ้สิ่งที่ผมทำเนี่ยคือผมทำเพื่อเพื่อความถูกต้องนะครับ
วันแรกที่ผมโพสต์ไปในพันทิปใช่ไหมครับผม

แต่เขาไม่ได้ติดต่อมาเพื่อที่จะรับผิดชอบนะครับ
แต่เขาติดต่อมาเพื่อต่อว่าผม
แล้วเขาก็บอกว่าผมใช้ผิดวิธีแล้วเขาไม่รับผิดชอบ
ทั้งที่ผมจะใช้ตามวิธีตามข้างกล่อง
ผมก็เลยงงว่ามันผิดพิธีตรงไหน

ภาพข่าวเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพข่าวล่าสุดนะคะ
ที่ทางกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยรวมตัวกันไป
เพื่อจะร้องเรียนเรื่องนี้เป็นเรื่องคาราคาซังนะคะ
และจริงหลายหน่วยงานก็ได้รับเรื่องร้องเรียนที่แตกต่างกันไปนะคะ
สำหรับวันนี้เป็นกลุ่มผู้เสียหาย
ที่ไปแจ้งความเอาไว้กับทางกองปราบนะคะ
ก็แจ้งความนี่แหละแม็กซ์นาโนที่คุณผู้ชมได้ยินชื่อมาตลอด
แล้วก็แจ้งกับเจ้าของก็คือคุณเกริกพล

ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา

ว่ามีคนไปร้องเรียนกันในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วเรื่องก็เป็นข่าวดังขึ้นมา

แล้วก็ที่บอกเนี่ยคือมันต้องแยกเป็นสองประเด็น
เพราะคนสนใจข่าวนี้นอกเหนือจากคนในวงการ

คนที่สนใจข่าวนี้ในวงการรถแล้วเนี่ย

จากบุคลิกของเมฆมังกรบินนะคะ
สองเรื่องนี้เนี่ยเราเคยพูดถึงแล้วในรายการ
แล้วในจังหวะตอนนั้นเนี่ยก็รีรอกันอยู่
เพราะว่าเมื่อมีผลตรวจอย่างเป็นทางการออกมา
หน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่โดยตรง

ว่าตกลงที่มีข้อกล่าวหานักวิชาการออกมาพูด
ช่างรถมอเตอร์ไซค์ช่างรถยนต์ที่ออกมาพูด
ลูกค้าของเมฆมังกรบินที่เคยใช้แล้วออกมาพูดเนี่ย

ทีนี้เอกสารที่ออกมามันมีสองฉบับค่ะคุณผู้ชม
มีการพูดถึงผลที่ทางสคบนะคะ
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค

ดิฉันสรุปความแบบนี้มันมีสองข้อ
คือคณะกรรมการว่าด้วยฉลากเนี่ยนะคะ
แล้วก็ส่งไปให้สถาบันยานยนต์ทดสอบ
ถ้าเอาตามเอกสารเลยเนี่ยนะคะ

ก็คือผิดที่สรรพคุณของสินค้า
ไม่ตรงกับที่เขียนเอาไว้ในฉลาก
เลยมีคำสั่งออกมาว่าให้เปลี่ยนข้อความให้ตรง

ก็แบ่งได้ว่าศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ
หรือว่านาโนเทคทดสอบแล้วไม่สามารถพิสูจน์ได้
เนื่องจากไม่ทราบสารที่เป็นองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์ดังกล่าว
แต่ว่าประเด็นหลักกว่านั้นเนี่ยก็คือ
สถาบันยานยนต์ออกมาบอกว่าทดสอบแล้ว
อัตราเร่งและการประหยัดน้ำมัน
ส่วนของการมีผลต่อการศึกหรอของเครื่องยนต์หรือไม่นั้น

อันนี้คร่าวที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ

เอายังไงสคบออกมาแล้วสคบออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
วันนี้ล่าสุดมีอีกกลุ่มไปกองปราบ
และวันนี้ล่าสุดกว่าเราจะนั่งคุยกับสองคน
คนแรกโอ้ยคุยกันตั้งนานบอกมาสักหน่อยได้ไหม

เจ้าตัวก็คาใจอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะคะที่เขาก็อยากจะพูด
ขอหนีบมาด้วยคนหนึ่งคุณตั้มนำชัย
เขาให้แนะนำแค่ว่าผมเป็นช่างมอเตอร์ไซค์ครับ
แต่เป็นมอเตอร์ไซค์แข่งในทีมที่เขาแข่งกันหลายสนามแล้ว
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีครับ
สรุปถูกนะ ตามข่าว
ทำไมวันนี้มาแล้วนิ่งวันนี้ทำตัวรับไม่ถูกเลย
ปกติเห็นบู๊ยังไง อารมณ์ไหนคะตอนนี้วันนี้คุณเมฆ

คุณบูได้แต่ไม่ต้องบู้กับดิฉันไง

ตอนนี้เอาอย่างนี้ตอนนี้อารมณ์เราความรู้สึกเรา
ของล่าสุดวันนี้ที่มีข่าวมาว่ามีอีกกลุ่มแล้ว
ไปร้องกองปราบแล้วเนี่ยยังไง
ความหมายว่าอีกกลุ่มแล้วแต่ผมดูในภาพก็ยังเป็นคนเดิม
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นคนเดิมนะคำว่าอีกกลุ่มนะ
ความหมายที่บอกว่ามีคน

ผมก็ยังเห็นจำนวนเดิมก็คือ สามสี่ คนเดิม

ไปออกว่ารถเสียว่ารถพังมีใครเคยเห็นรถที่พังป่ะ
เอาทำที่ไหนว่าพังเติมตอนไหนว่าพัง

มันมีหน่วยงานที่รับเรื่องนี้ของคุณอยู่หลายหน่วยงานนะคะ
ในกรณีของที่ฉันขอเอ่ยชื่ออาจารย์วีรชัย
เป็นนักวิชาการที่ออกมาพูดเรื่องนี้ตอนนั้นที่เป็นข่าวเยอะ

แล้วก็อย่างที่เรารายงานที่มันเป็นข่าวไป
แล้วก็หลังจากที่ผลออกเนี่ย
แล้วก็อันนี้ก็มีไปกองปราบ
เอาจนถึงตอนนี้ คุณจะหยุดขายก่อนไหม?
เดี๋ยวมีกฎหมายสั่งให้ห้ามขายไหม

เปลี่ยนฉลากทีนี้ใช่เราต้องเปลี่ยนฉลากครับ

เราก็เคารพการตัดสินที่ถูกต้องนะ
แต่คุณก็เห็นว่าคำสั่งของสคบเนี่ยขัดแย้งกันเองไหม
ข้อแรกคือ สถาบันยานยนต์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้
ทั้งที่สคบเป็นคนระบุเองว่าน้ำมันอเนกประสงค์คือ
สิ่งที่ได้จากการสกัดปิโตรเลียม

ใช่ไหมแล้วมันมันคนละอย่างกันอะ
แต่ทำไมเขาไม่ตรวจสอบให้จบก่อน
หนึ่งอ่าโอเค มันต้องมีการตรวจสอบในห้องแลบทุกอย่างแหละนะ

เขาตรวจสอบในห้องแล็บก่อนในเชิงวิชาการก่อน
เสร็จแล้วก็มาทดลองทดลองสภาพการใช้งานจริง
รถยนต์ก่อนจะเอาทำออกขายเขาก็มาวิ่งบนถนนจริงก่อน อืม
ไม่เหมาะตรงไหน มีการทดลองกับเครื่องยนต์จริง ๆ หรือยังให้ประชาชนรับรู้ อย่างเช่นการที่ส่งไปให้นาโนเทครู้เนี่ยตรวจสอบเนี่ย ผมเองซึ่งเป็นเจ้าของ อืม
ยังไม่รู้เลยว่านาโนเทคตรวจสอบยังไง ซึ่งผมเป็นผู้เสียหายเขาต้องให้ผมเห็นด้วยกระบวนการตรวจสอบว่าตรวจสอบยังไง
ทำยังไงเอาสารมาตั้งต้นตรวจสอบกับอะไร
ทีนี้สินค้าผมใช้กับรถยนต์ มัน
ซึ่งมันต้องตรวจสอบกับรถยนต์เพราะลูกค้าซื้อไปใส่รถยนต์

แล้วก็ทำให้มันโปร่งใสให้มีสื่อมวลชนดูให้มีนักข่าวอย่างเงี้ยมาดู

อันนี้ข้อแรกข้อสองสถาบันยานยนต์
สถาบันยานยนต์ไปตรวจสอบก็ยังบอกว่าพิสูจน์ไม่ได้
ในเรื่องของการสึกหรอ ทำไมจะพิสูจน์ไม่ได้ครับ อืม

ในห้องเครื่องเหล็กทำการเสียดสีกันถูกันตลอด
คุณก็แค่ดูว่ามันเสียดสีกันแล้วมันสึกหรอมากไหม
หรือจะตรวจดูจากซากการถ่ายน้ำมันก็ได้ว่ามีเศษโลหะลงมาเยอะไหม
ถ้าไม่มีเศษโลหะลงมากับการถ่ายน้ำมันก็แสดงว่ามันไม่สึกหรอ
เอาอย่างนี้เรียนไม่สามารถอธิบายต่อจากเอกสารได้

สถาบันยานยนต์ต้องตอบประชาชนครับตรงนี้

คือมันมีรถที่เอาไปตรวจสอบนะ
คัน ผมส่งรถไปตรวจสอบ สาม คันเนาะ ใน

สถาบันยานยนต์รถกระบะหนึ่งคัน รถเก๋งหนึ่งคัน

ไม่ผมเป็นคนไปเติมเองเลยที่สถาบันยานยนต์
แต่ทีนี้ผมไม่คาใจตรงที่ว่า

และไม่ให้ผมไม่ให้ช่าง ไม่ให้ทนายของผม

ทั้งที่คุณกำลังทดสอบน้ำมันของผมกับรถของผม

ส่วนรถยนต์นะผมไม่รู้ว่าเขาขึ้นไดโน่ล้อหน้าหรือล้อหลังไม่รู้
เชื่อไหมไม่กิโลเพิ่มมาไม่ถึงสิบกิโล
เพราะผมจำได้ว่าไมกิโลตอนที่เอาไปเขาบันทึก
ก็มีการบันทึกว่าวันนี้ที่รถมาถ่ายน้ำมันเครื่อง

แล้วพอออกมาแล้วคุณเห็นแบบนี้คุณถามสถาบันยานยนต์ว่าไง?
ก็ยังไม่ได้ถามเนี่ยผมก็รออยู่ว่าทำไมไม่ชี้แจงหน่อยว่า

เครื่องสตาร์ทปุ๊บทันทีที่เข้าเกียร์ล้อหมุนไมกิโลจะเดิน

ว่ามันไม่ส่งผลดีไม่ส่งผลเสีย
ของสินค้าคุณไม่ส่งผลต่อการเพิ่มแรงม้าของเครื่องยนต์

ในส่วนของการสึกหรออัตราการเร่ง

แล้วก็บิดบนไดโน่ประมาณสักห้านาทีสิบนาที

มันยังไม่จบไงคุณต้องตรวจสอบให้จบสิ

ไม่ส่งผลดีแล้วก็ไม่เหมาะกับเครื่องยนต์

มันไม่เหมาะตรงไหนนะ

เดี๋ยวนะไม่ยอมรับทั้งหมดเลยหรือ
ไม่ยอมรับไม่ยอมรับว่าทุก

ตรงประเด็นเรื่องแรงม้าซึ่งมันแต่รถแต่ละคันมันไม่เท่ากัน

ซึ่งบางครั้งผมมาประเทศเองก็ขึ้น

แล้วเข้าไป test เป็นรถใหม่รถใหม่มันยังไม่มีการสึกหรอ

แมกนาโนผมไม่ได้บอกว่ามันใส่เพื่อเพิ่มแรงม้า

ถ้ารถที่มันสึกหล่อแล้วเครื่องมันโซมแล้ว
ใส่ไปปุ๊บเนี่ยบางทีแรงม้ามันมันหายไปเนี่ย

เพิ่งยังใช้งานยังไม่ถึง สามร้อย โล

ฉันก็จะถามแบบไม่ได้ฉลาดเท่าไหร่เพราะที่ฉันไม่รู้จริง

ของของคุณใช้ได้ดีสำหรับเฉพาะรถเก่าเท่านั้นเหรอ?

ถ้าเป็นรถใหม่ก็คือมันใส่ไปเพื่อเพิ่มการหล่อลื่น
แล้วก็รักษาสภาพเครื่องให้มันทนขึ้น
แต่ถ้าเป็นรถเก่าบางทีมันจะฟื้นสภาพขึ้นมา
ให้เหมือนกำลังรถมันมันเพิ่มขึ้นมานะ

คุณเมฆอย่างนี้เรียนไล่แบบนี้นะไล่ไปพร้อมกันคือเรื่องแรงม้าไม่
ไม่เพิ่มแรงม้า คุณยอมรับคุณยอมรับ ใช่ไหมคะอัตราเร่ง ตรงนี้ไม่ว่ากัน โอเค
แรงม้าที่ยอมรับเนี่ยก็ว่ามันไม่ส่งผลเนี่ยก็คือว่า
โอเค แรงม้ารถเขาทำมา ร้อยยี่สิบ แรงใช่ไหม

แต่ถ้ารถที่ ร้อยยี่สิบ แรง
ใช้งานไปไงเกิดจากการฝืดการสึกหรอการหนืดอะไรต่างๆ
ทำให้แรงม้าเหลืออยู่แค่สักร้อยแรงเนี้ย
พอเราเติมไปปุ๊บอะมันจะกลับมาเหมือนเดิม
สรุปว่ายอมรับหรือไม่ยอมรับเนี่ยเริ่มงงแล้ว
คือมันพี่ต้องเข้าใจก่อนว่ารถทุกคันมันไม่เหมือนกัน

คุณมีคำอธิบายได้แต่ดิฉันเอาตามเอกสาร
คุณยอมรับไหมว่าไม่เพิ่มแรงม้าเอาแค่นี้
นี้มันไม่เป็นไรเพราะว่าก็คือถ้าบางคันมันเพิ่มบางคันไม่เพิ่ม
ก็เราก็ให้ไปว่ามันไม่เพิ่มไม่เป็นไร เอาตามความจริง นะ
ไง อัตราเร่งนะครับ ผมมั่นใจว่าถ้าใส่แมกนาโนไปนะครับ อัตราเร่ง
รถอ่าวิ่งไปร้อยเมตรเนี่ยในร้อยเมตรรถอาจจะวิ่งมาได้แค่นี้อาจจะอ่า
เร่งได้แค่ร้อยความเร็วอาจจะได้ ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ถ้าใส่แม็กนาโนไประยะ ร้อย เมตรเท่าเดิมหรือ สี่ร้อย เมตรเท่าเดิม

เวลายอมรับหรือไม่ยอมรับอย่าอธิบายเยอะเดี๋ยวคิดตังค์หลังรายการ
ประหยัดน้ำมันไหมไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ไม่

คุณยอมรับไหมที่ว่าไม่ได้ช่วยประหยัดน้ำมัน ผมอยากอธิบายเรื่องอัตราการเร่ง ตรงเนี้ย เอาน้ำมัน
ก่อน เดี๋ยวให้กลับไป เอาน้ำมัน เอายังไม่จบอีกเหรอเอาเอายังไง เอา ทีละข้อดิ อะเรื่องอัตราการเร่งเนี่ยมันจะวัดได้คือรถวิ่งระยะเท่าเดิม ถ้าใส่แม็กนาโนไปเนี่ยมันจะสามารถเร่ง
ได้อาจจะเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ย

ที่ว่ารถมันอืด
เราใส่น้ำมันอะไรลงไปหล่อลื่นในห้องเครื่อง

ทำให้เติมคันเร่งไปนิดเดียวรถมันก็ขับเคลื่อนได้ไหลลื่นขึ้น

แล้วทีนี้สคบมาบอกว่าไม่ส่งผลต่อการประหยัดน้ำมัน
รถที่เอาไปทดสอบเนี่ยใช้งานนะครับ
โดยไมล์กิโลเพิ่มไม่ถึง สิบ กิโล ยี่สิบ กิโลเนี่ย

เดี๋ยวบางอย่างเนี่ยดิฉันอธิบายแทนไม่ได้

รถพี่เนี่ยเอารถพี่จอมขวัญดีกว่า
ถ้าพี่ขับจากเนี้ยนะ

ระยะ สาม กิโลเนี่ยไม่เกิน สิบ กิโล

อย่างเช่นพวกที่เขาวิ่งล่องเอาจากเหนือจุดใต้อย่างเงี้ย

จะอย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเอาตามเอกสารก่อนนะคุณเมฆ
นะดิฉันไม่ได้เก่งเทคนิคอย่างคุณนะ

มันมีการออกเป็นคำสั่งตามข่าวออกมา มันใช่คือข่าวเขาพาดพิงไว้ไงสคบลงตามนั้นเลย อะไรอะไรแปลว่าอะไร ก็คือเขาร้องเรียนมาว่าน้ำมันแมกนาโนไม่ให้ใช้เครื่องยนต์สคบก็ลงมาเลยไม่ให้ใช้กับเครื่องยนต์

ว่ามันไม่เหมาะกับเครื่องยนต์ยังไง

ที่คุณคาใจเนี่ยนะตั้งแต่มันออกมาเป็นข่าวกลางเดือนที่แล้วเนี่ย
มีใครติดต่อคุณยัง สคบเนี่ย
เขาติดต่อแต่บอกว่าให้ผมเงียบมีแต่ให้บอกให้ผมไม่เถียงบอกให้ผมไม่ต้องพูด
เขานี่ใครคะนี่หมายถึงสคบนะ
ในสคบเลยผมไปนี่ก็บอกอย่าไปอะไรมากอย่าไปเถียงมากอย่าไปทำข่าวอย่าไปให้ข่าวมาก
ให้ผมอยู่เฉยคือให้อยู่เฉยจะได้เชื่อดง่ายไง
หลายๆฝ่ายเชือดง่ายๆเลยจริงๆใครอยากเชือดผมเชือดง่ายเพราะผมนิ่งไง
เดี๋ยวนะเพราะฉะนั้นที่ฉันได้คำตอบคือคุณเมฆกำลังจะบอกว่าตั้งแต่ผลออกดิฉันนับตั้งแต่ผลออกนะ
เขาเขาคุยกับคุณแล้วใช่ไหมคะสคบเนี่ย
ถามเงี้ยผมถามคุณทำข้อสอบสิบข้อแต่ทำแค่ข้อเดียว อีก
ผลผลข้อสอบออกยัง พี่ตอบผมก่อนสิ ตอบดิฉันก่อน ไม่เดี๋ยวอะเดี๋ยวเดี๋ยวตอบอันนั้น คือตกลงเขาคุยกับคุณยังหลังผลออกเขาเขาแจ้งคุณมาอ่าส่งเอกสารส่งเอกสารมา เพราะว่าวันนั้นผมบวชผมไม่มาฟังชี้แจงไม่ได้ อะทีนี้อะแล้วได้คุยกันหรือยังหลังศึก
ผมก็ให้ทนายไปถาม ทนายไปถามเขาก็อิงมาว่าโรงงานผู้ผลิต บอกว่า
สินค้าตัวเนี้ยเขาใช้ในอุตสาหกรรมพลาสติกอุตสาหกรรมอ่าอะไรต่างๆพวกเนี้ย อ่า
ก็ผมจะสั่งมาใช้กับเครื่องยนต์ แล้วผมสั่งพิเศษ ผมไม่ได้เอาตัวที่เขาใช้ตรงนั้นมา ผมสั่งพิเศษ
ตัวของคุณด้วยเนี่ยนะคะ คือคุณเมฆ กำลังจะปฏิบัติตามคำสั่งนี้หรือจะยังไม่ทำอะไร หรือยังจะค้าน
ซึ่งเราได้แจ้งเขาไปหรือยังว่าเราค้าคือเขาเรียกอุทธรณ์นะเนอะ
อุทธรณ์หรือยังเราแจ้งเขายัง?
ตอนนี้ใช่ไหมครับ มันยังไม่ครบ สามสิบ วัน

คือเราจะเขียนว่าทำไมคุณไม่ตรวจสอบให้หมดก่อน
ว่ามันประหยัดน้ำมันไหมไม่ทำไมไม่ทดสอบกับรถจริงก่อน
อย่างโปร่งใสเน้นนะครับอย่างโปร่งใส

ใช่ไหมมีช่างดูมีทนายดูมีทีมบริษัทของผมดู
แล้วก็ดูซิอะเติมลงรถแล้วเอารถใช้งานดูมันเป็นยังไง เออ
อันนี้เดี๋ยวฉันจะรอขั้นตอนนี้เดี๋ยวเอาเขามาทำไมเนี่ย
พูดเองหมดเลยเนี่ยเอาเขามาทำไมเอาเขามาคุยอะไรกัน
เป็นช่างที่เขาใช้แมงกาโนมานะก็ปีกว่า
แล้วเขาก็เป็นช่างที่แบบว่าทำรถได้แบบว่าวิ่งได้แชมป์ประเทศไทย

คือเวลาเราพูดถึงคุณตั้มเนี่ยช่างคือรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์

ถนัดมอเตอร์ไซค์เราก็เคยเชิญคนที่มีปัญหาในการเติม

ในรายการเรานี่แหละเรียนขออ้างแค่เฉพาะในรายการเราก่อนนะ
ทีนี้คุณไม่เจอปัญหาเลยเหรอ?

คือถ้าเป็นช่างเขารู้ดี
คือหนึ่งหนึ่งสนามคือหนึ่งหนึ่งรอบการแข่งขันเนี่ย

ไอ้ที่อะไรหนึ่งล้านนี่มันกี่กิโลเหรอ

แล้วมันมันทำให้เครื่องร้อนเยอะไหม?

นอกจากมันเป็นที่เครื่องยนต์ผมเองที่พัง

ว่าไหนเครื่องยนต์อันไหนน้ำมัน

ทางเทคนิคเนี่ยจะมีแยกห้องเผาไหม้

มันจะแยกห้องเผาไหม้เป็นอีกส่วนหนึ่งของเครื่องยนต์
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นอยู่แช่อยู่ในน้ำมันเครื่อง

คือผมจะอธิบายให้ฟังว่าผมเป็นช่าง
ก่อนที่จะประกอบเครื่องยนต์เนี่ยผมเอา สารตัวนี้ทา

แล้วอย่างเวลาคนที่เป็นช่างเหมือนกัน
ดิฉันไม่ทราบนะคะว่าคุณแบ่งกันยังไงว่าใครกลุ่มไหน

กำลังจะถามกำลังจะถามว่าแล้วคุณคุยกันเองในวงการช่างว่า
มันมีช่างบางคนที่เขาใช้แล้วมันเป็น
เขาเติมให้ลูกค้าแล้วมันเป็น

คุณคุยกันว่ายังไงถ้าคุณเป็นช่างเหมือนกันนะคะ

ผมอยากรู้ว่าคนที่เขาเติมแล้วพังกับช่างจริงช่างปลอม

ช่างจริงก็ดูในที่
รูปที่คุณเอามาใช่ไหม เปิดไฟภาพ
ยังไง
ผมไม่ได้ว่าผมดังหรือผมมีชื่อเสียงผมอะไรนะพี่
ทุกอย่างที่ผมทำผมทำด้วยใจผมรัก
ของผมมันทำขึ้นมา
ผมก็อยากให้มันใช้ประสิทธิภาพให้มันดีที่สุดใช่ไหมพี่

แล้วถ้าอยู่ๆผมเอาของที่มันใช้แล้วพังมาใส่รถผมอะผมจะ ทำทำไมอะ อะ

ใช่ครับ ผมเอาเข้าไปเสนอขายที่ร้าน

ตอนนี้นับกันเป็นอะไรเพื่อนพี่น้องหรืออะไร เป็นลูกค้า

เขาต้องพูดด้วยนะเดี๋ยวพูดกันในรายการ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณจตุพรจันทจิตนะคะ
จะเข้ามาโฟนอินในรายการสักครู่ค่ะ
เราคุยกับวันนี้คนที่ไปแจ้งความกับกองปราบนะคะ
หนึ่งในผู้ที่ไปแจ้งคือคุณจตุพรนะคะ

คุณจตุพรกับคุณเมฆตกลงคุณสองคนมีอะไรกันบ้างคะเนี่ย

เขาเป็นเขาเป็นผู้จำหน่าย

คุณซื้อของเขากี่กล่องคะ
ผมซื้อหนึ่งขวดใหญ่ครับผม

หนึ่งขวดใหญ่ซื้อครั้งเดียวถูกไหมคะ

ผมซื้อจากตัวแทนท่านหนึ่งแถวราชกระบังครับผม
อ่าแล้วอาการของคุณที่เจอเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คุณคุณจตุพรเล่าให้ฟังได้เลยค่ะ
คือผมซื้อมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมผมก็เอามาเติมรถผม
ผมเติมช่วงเที่ยงนะฮะผมเติมช่วงเที่ยงแล้วช่วงเย็นเนี่ยผมไปมิติ้งที่สุพรรณ
ผมก็ขี่จากบ้านเนี่ยไปสุพรรณ ขี่ออกจากบ้านไปได้ประมาณสามสิบกิโลเมตรนะครับผม
ปรากฏว่ารอบเครื่องมันไม่ลงนะฮะ ครับผมแล้วออกจากไฟแดงไปประมาณสัก ค่ะ

ใช่ครับใช่ครับบิ๊กไบท์ครับผม

คุณตั้มมันเกี่ยวไหมว่ามอเตอร์ไซค์ขนาดไหนอะไรยังไง

คือข้างกล่องระบุไว้หมดถูกหรือเปล่าใช่ไหมคะ

เพราะรถแต่ละรุ่นมอไซค์มันมีหลากหลายรุ่นมากครับ
ซึ่งคุณจตุพรยืนยันว่าทำตามคำแนะนำของผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับผมเติมตามข้างกล่องนะครับผม
ค่ะทีนี้ค่ะเอางี้
หลังจากที่มีอาการแล้วเนี่ยเอารถไปตรวจ

ผมที่ศูนย์คาวาซากิสุพรรณบุรีครับผม

พอเปิดเครื่องออกมาครับปรากฏว่า
พร้อมที่จะ ทำใหม่ไหม พร้อมที่จะ เติมใหม่แล้วลอง ดูใหม่ไหม อ่าแล้ว ก็ที่ เบ้าคลัตช์เนี่ยมันจะ มีคราบดำๆเหนียวเกาะคล้ายๆกับยางมะตอยอะครับผ
ซึ่งซึ่งช่างบอกว่าโดยปกติแล้วถ้าเป็นน้ำมันเครื่องมันจะไม่มันจะไม่เป็นแบบนี้อ่า

คุณคุณจตุพรตอนที่มันมีอาการมันมีอาการอยู่ตรงจุดไหนของเส้นทางนะคะ
เส้นทางจากบ้านผมไปสุพรรณนะครับผม อ่า
แล้วมันมีอาการมันอยู่ประมาณช่วงไหนคือคุณขี่ไปประมาณสักครึ่งทางแล้ว
ประมาณสามสิบกิโลครับผม
ซึ่งหลังจากที่เกิดอาการแล้วไปเข้าศูนย์คาวาซากิโดยอะไรคะ

ขี่มันคือรถมันยังขี่ได้ครับผมแต่ว่ามันยังมันมีอาการกระตุกตลอดทางนะครับ
เวลาเราจะจอดหรือเราบีบคลัสอะไรประมาณนี้ครับ
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้คุณเมฆแย้งขึ้นมา
บอกว่าตกลงแล้วคุณซื้อจากไหนกันแน่ทำไมอะไรคุณมีปัญหาอะไรคะ
ซื้อมาสองขวดใหญ่ แล้วก็ไปออกรายการอื่น
ให้ลองไปดูให้ลองไปดูครับผมว่า ว่าผมแล้วเขา

เดี๋ยวดิฉันกลับไปที่คุณคุณต้องสั้นคุณเมฆคุณสั้น

เขาบอกว่าไม่รู้ว่าซื้อมาจากไหนครั้งแรกที่ผมจะรับผิดชอบ
แล้วทีนี้คือสินค้าเราเนี่ยขายผ่านตัวแทน
คุณต้องซื้อกับตัวแทนจำหน่าย ตัวแทนจำหน่ายจะได้แนะนำวิธีใช้
แต่เขาไม่รู้ว่าซื้อจากใครมาวันนี้เขาบอกว่าซื้ออีกคนนึง
คือคุณเมฆติดใจว่าไปโพสต์

ผมอยากให้เขาเนี่ยถามว่าเขากล้าพิสูจน์ไหม
คือเอารถเขาตรวจสภาพก่อนเติม

ถ้าเป็นที่น้ำมันผมมันจะต้องเป็นเหมือนเดิมอีก

กับรถคันอื่นด้วยลองเทียบกันดูไหม กล้าไหมค่ะ คุณจะ
คุณจตุพรคะหลังจากที่รถเรามีปัญหาแล้ว

เราแจ้งตัวแทนจำหน่ายหรือเราแจ้งเจ้าของคะ

วันนั้นที่เขาโทรมาใช่ผมพูดอย่างนั้นจริงครับ

ผมบอกผมจำไม่ได้เพราะว่าผมเนี่ย
จำไม่ได้ว่าผมซื้อมาจากในเว็บขายดี
หรือจากเพจในเฟซบุ๊คผมก็พูดอย่างนี้ฮะ

เขาก็ต่อว่าผมตลอดเลย

ริง ใช่ครับมันซื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วพี่ผมจำไม่ได้ว่าจากขายดีหรือจากอะไร

คุณจำไม่ได้คุณเลยพูดไปแบบนั้นถูกไหม

เรามาเจอตัวคุณเมฆมังกรบินเองได้ยังไงคะ
หมายถึงว่ามาติดต่อเขาได้ยังไงคะ

ตัวแทนเขาเขาบอกมันไม่เคยมีเคสแบบนี้

ผมก็เลยถ้าอย่างนี้คือรถผมมันแพงใช่ไหมครับ

ผมก็เลยไปโพสต์ถามในพันทิพย์นะครับผม

คือโพสต์ถามเพื่อหาแนวทางการแก้ไขครับ
ว่ามันจะมีวิธีการแก้ไขยังไงได้บ้าง

คนที่มีความรู้เนี่ยจะได้โทรมาบอกผมโดยตรง

แต่ตอนแรกผมมันนึกว่าจะโทรมารับผิดชอบหรือว่าโทรมาเพื่อแนะนำวิธีการแก้ไข
แต่ไม่ใช่ครับเขาโทร มาต่อว่า ผมแล้วเขาก็บอกว่าผมได้เติมผิดวิธีผมก็เสมอรับผิดชอบนะ
แล้วก็ซื้อมาจากใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ตัวแทนเขาไม่รับผิดชอบแล้วเขาขู่ว่าจะฟ้องแจ้งความผมด้วย

ให้เขาเช็คเพราะว่าเขาบอกเขาไม่รับผิดชอบครับพี่
อ่าคืออะอย่างนี้แล้วคุณจตุพรมีอะไรพูดเสริมต่อไหม
แล้ววันนี้วันนี้พอดีไปออกรายการอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็

ทีมกฎหมายเขาบอกว่าไม่ต้องไปทดสอบนะครับ

พรุ่งนี้อ่าเนื่องจากว่ามันมีมันมีผลต่อคดีและ
อย่างหนึ่งการทดสอบต่างเนี่ยหน่วยงานภาครัฐ
เขาก็ทดสอบจนเสร็จสิ้นหมดแล้วไม่จำเป็นต้องทดสอบนะครับผม
อะเดี๋ยวอย่าเพิ่งสตันแป๊บนึง
คุณจตุพรคะดิฉันถามแทนถามแทน
คุณจตุพรไม่อยากแบบทดสอบให้รู้ดำรู้แดงไปเลยเหรอ?
คือตอนนี้มันมันไม่มีความจำเป็นแล้วนะครับพี่
อ่าเราไม่เห็นความจำเป็นเพราะเรียนสรุปถูกไหมว่าเพราะสคบสรุปแล้ว
ใช่ครับเพราะเพราะหน่วยงานหน่วยงานที่ตรวจสอบเนี่ยเป็นหน่วยงานอันดับหนึ่งของประเทศไทยอะอย่างสถาบันยานยนต์เนี่ยฮะคือ คืออันนั้นเขา
เขามาตรฐานเขาสูงกว่าเราเยอะแล้วเขาก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
คือถ้าสคบบอกรถเขาไม่พังเขารถเขาก็ไม่พังถ้าสคบบอกรถเขาพังก็พังเหรอ?
เดี๋ยวนะ อันนี้ถามค้างไว้ก่อนนะ โฆษณาแป๊บเดียว คุณจตุพรอยู่ก่อน
โฆษณาแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ายังคาใจกันอยู่สองท่านนี้แป๊บเดียวกลับมาค่ะ

มาคุยต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะเวลาในช่วงท้ายเหลือค่อนข้างน้อยนะคะ
แล้วเรากำลังต่อสายคุณจตุพรกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณเมฆคือคุณก็ยังมั่นใจว่าต้องการให้เขาเอารถเขานั่นแหละมาทดสอบของของคุณ
แล้วก็เทียบกับรถคันอื่นด้วยเทียบกับรถผมด้วย
แล้วคำอธิบายของเขาเมื่อสักครู่นี้ว่ามันไม่มีความจำเป็นแล้ว
เอาล่ะมันเป็นสิทธิ์เขานะเขาปรึกษาอะไรใครกับใครของเขาเนี่ย

แต่บริษัทผมเสียหายจากคำพูดของเขาจากการไปไล่ออกรายการทุกรายการของเขา
คือพูดง่ายว่าเขายืนยันว่ารถเขาเนี่ยพังเพราะแม็กนาโน
อ่าไม่แต่ว่าอันนี้ลองแย้งลองแย้งคือมันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย
มันไม่มีใคร ต่อว่าน้ำมันคุณได้เท่ากับผลสคบแล้วแหละ

ผลส กบอืมสกบผมก็ค้านอยู่ว่าผลที่คุณบอกว่าไม่เหมาะกับเครื่องยนต์เนี่ยคุณพิสูจน์ยังไงว่าไม่เหมาะคุณยัง
คุณทำให้เห็นหน่อยสคบกับสถาบันยานยนต์ทำให้เห็นหน่อยนักวิทยาศาสตร์คนไหนก็ได้
ทำให้เห็นหน่อยว่าแมกนาโนที่ผสมน้ำมันเครื่องอัตราส่วน ยี่สิบต่อหนึ่งเนี่ย
หารออกมาปุ๊บเนี่ยมันได้อยู่ที่ ยี่สิบ ต่อหนึ่ง
เอาน้ำมันแมกนาโนเนี่ยผสมกับน้ำมันเครื่อง ยี่สิบ ส่วน มาทำให้ดูหน่อยว่ามันทำผลเสียยังไงกับ ห้องเครื่อง

ถ้าคุณยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากตัวน้ำมันนะคะ
หนึ่งเลยแมกนาโนเนี่ยคือสารหล่อลื่น
สารเครื่องเครื่องยนต์เพื่อให้เกิดการหล่อลื่น
ที่ดีที่สุดใช่ไหม

มีผลแน่นอนครับมันลื่นแน่นอน
เครื่องยนต์มันลื่นปุ๊บทุกอย่างในระบบมันคล่องตัว

ต้องถามด้วยว่าใส่ปริมาณเท่าไหร่
แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาใช้ตามข้างกล่องนะ
ข้างกล่องพี่มันมีจำกัดอยู่นะ

พี่ผมผมอธิบายอย่างนี้เลย

พี่ซื้อครีมมาใช้ไม่ดูรีวิวเลยเหรอเขาทายังไง
คือซื้อมาก็มาทาแขนเลยหรือทาหน้าก็ไม่รู้ เข้าใจ
แต่อันนั้นเข้าใจ

โดยไม่ว่าจะใบในกล่องหรือว่าข้างกล่องสิคุณเมฆ

คือคุณจะมาอ้างไม่ได้ว่าเขาต้องไปหารีวิวดูสิ

มันก็รู้แล้วใช่ไหมว่าถ้าเป็นรถเขาเขาต้องใช้อะไรถูกป่ะ
เพราะฉะนั้นคุณสันนิษฐานได้ว่าอะไรบ้าง

ผมเลยถามเลยหนึ่งคืออาจจะเติมเยอะ

ที่ข้างกล่องกำหนดไว้อะไรอย่างนี้
พี่เห็นว่ามันลื่น

ระบบส่งกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยมันจะมีคลัตช์อยู่
คลัตช์เนี่ยไม่ต้องการความลื่นอะไรมากมายเลยพี่

มันให้เหล็กเหล็กกับเหล็กอะพี่เสียดสีกันอะ

แต่ถ้ามีสารแมกนาโนเข้าไปเนี่ย
มันเหมือนเป็นฟิล์มเคลือบบางๆอะพี่

คือคุณตั้มกำลังจะบอกว่า

พี่ น้ำมันเครื่องเจ็ดลิตรเนี่ย
ถ้ารถในระบบรถมีคลัตช์นะพี่

ทีนี้เรียนขอลองถามเพิ่มนะคะ

แต่คิดว่าแบตโทรศัพท์น่าจะหมดนะคะ

และที่ติดต่ออาจารย์วีรชัยไว้แต่อาจารย์วีรชัยยังขอสงวนสิทธิ์เพราะว่าก็มีเรื่องมีราวกันอยู่นะในการใช้ช่องทางตามกฎหมายในขณะที่สคบเองก็ยังสงวนการชี้แจงเรื่องนี้เพราะเขามีขั้นตอนอื่นของเขาอยู่นะคะกลับมาที่คุณตั้มคือแล้วที่คุณตั้มดูในแต่ละรายการข่าวไม่ไม่ใช่ว่ารายการนั่งคุยเท่านั้นนะ

อย่าหาว่าอย่างนี้คือคุณกำลังจะบอกว่าคนเหล่านั้นที่ให้ข่าวเนี่ยไม่ใช่ช่างทั้งนั้นเลยเหรอคะ
อาจจะมีช่างส่วนหนึ่งที่ในความรู้ที่แบบผิด
พี่ผมถามหน่อยเอาน้ำมันไปเผาเล่นกันอย่างเงี้ยพี่รู้เหรอว่าไหนดีไม่ดี
โอเคมันมีมันมีการทดสอบหลายอย่างที่ฉัน เห็น ผมเป็นเออ
แต่ในกรณีของคนที่บอกว่าเขาเป็นช่างเขามีอู่เขามีลูกค้าเขาใช้รถเขาเองด้วยเนี่ยนะ
คือคุณจะไม่นับรวมคนเหล่านี้เข้าไปว่าเป็นคนที่เคยใช้สินค้าแล้วมีปัญหาเลยเหรอคะ
เขาอาจจะใช้จริงพี่ แต่พี่อย่าลืมนะโลกโซเชียลตอนนี้มันแรง
โอ้ยผมเอาหน่อยเผาน้ำมันหน่อยเผื่อดังอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมีคนติดตามหน่อยผมไม่เคยออกมาเผาเลย น้ำมันผมจะมาเผาทำไมผมไม่ใช่นักวิจัยผมไม่ใช่
นี่ฉันหมายถึงคนที่ใช้งานตามปกตินะคุณตั้ม
ถ้าคนตามปกติ ผมจะบอกงี้พี่ถ้าเราใช้อย่างอย่างถูกวิธีเนี่ย ของทุกอย่างถ้าเราใช้ถูกวิธีอะ
ผลเสียมันอาจจะเกิดแต่มันจะเกิดน้อยที่สุด ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า

เดี๋ยวมันมาคู่กันเหรอ?

หมายถึงกรณีการใช้ถูกต้องค่ะคุณเมฆหมายถึงว่าถ้าเราใช้อย่างถูกต้อง
ถ้า ใช้อย่างถูก ต้อง ไม่ผมมองเลยนะผลเสียแบบผมยังไม่เคยเจอเลย ตาม แนะนำ อะ
ลูกค้าผมไม่ใช่น้อยนะครับผมขายมาสี่ปีแล้วนะ

ผมขายช่างจนทั่วประเทศแล้วถึงมาขายชาวบ้าน

ถ้าช่างใช้แล้วบอกไม่ดีอะผมไม่ขายชาวบ้านแน่นอน
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ที่มันเป็นข่าวดังขึ้นมานะคุณเมฆ
คุณเมฆคิดว่าตอนนี้คุณกำลังโดนกันแกล้ง

เป็นการใช้งานที่ผิดวิธี

สิ่งที่ทุกคนเขาออกมาอ้างว่าเขาใช้แล้วมันเกิดผลเสีย

แต่อย่างของคุณไก่เนี่ยผมว่า
มันน่าจะเป็นเขาเป็นลูกอาจจะเป็นลูกค้าจริง

แล้วก็ คนที่ทำธุรกิจแข่งกับ
ผมก็ได้โอกาสจับมาเป็นพวกพอดี

แล้วก็ยังมีสัตว์ตัวส่วนตัวผมอีกอะไรเงี้ย

ผมไม่ใช่ลูกผู้ดีไม่ได้เรียนจบปริญญา

เพราะฉะนั้นก็คนอาจจะไม่ชอบผม
คือคุณคิดว่าตอนนี้คุณกำลังโดนกันแกล้งอยู่เหรอคะ?

สินค้าในประเทศไทยที่เป็นสินค้าแบบนี้
กว่ายี่ห้อ ทุกวันนี้ หกสิบ ยี่ห้อละนะ
เจ้าของผู้ผลิตมากกว่า สามสิบ เจ้า
ทำไมคุณเล่นแมคนาโนเจ้าเดียวยี่ห้อเดียว
เล่นแบบยันเตยันเวลานอนตีสองตีสามคุณยังด่าแต่แม็กนาโนอย่างเดียว
ยันเรื่องส่วนตัวผมด่ายันแม่ผมด่ายันผมบวช

ถ้าสมมุติคุณมองว่าคุณกำลังโดนภาวะแบบนี้อยู่นะคะ
แล้วสิ่งที่ทางหน่วยงานรัฐเป็นคนตรวจสอบ
อันนี้เรียนขอสรุปว่าคุณยังคาใจใช่ไหม?
คาใจแน่นอนครับเพราะหน่วยงานรัฐยังตรวจสอบไม่จบเลย
ทีนี้เราเหลือเวลาน้อยเดี๋ยวฉันกลับมาที่ตัวคุณ
เอาเข้าจริงคุณคิดว่าบุคลิกคุณมีส่วนไหม?
ที่ทำให้กระแสมันลบขนาดนี้คุณว่ามีส่วนไหม?
แต่บุคลิกผมก็เป็นส่วนที่ทำให้กระแสมันดังขึ้นมาตอนแรกๆ

แต่พอมีคนไม่ชอบผมมาด่าผม

ผมขายมา สาม ปีกว่า ผมสร้างยอดขายได้มากมายมหาศาล
ไม่เคยออกสื่อไม่เคยมาออกรายการทีวี
ผมไปทำบุญไปให้ทงให้ทานต่างๆ
พอวันหนึ่งมีคนไปเอาโพสต์การทำบุญของผมมาออกรายการทีวี

ผมรู้ไหมว่าผมโพสต์ลงเนี่ยแล้วจะมีคนเอาไปออกทีวี
ผมรู้ไหมว่าโพสต์นั้นถ้าผมโพสต์ลงไป
แล้วมันจะมียอดวิวเป็นล้านล้านวิวเป็นสิบล้านวิวผมจะรู้ไหม

คุณเอาไปเล่นข่าวกันเอง คุณเอาไปออกรายการทีวีเอง
แล้วคุณก็มาโจมตีว่าผมทำบุญสร้างภาพ

เอาไปขายให้ลูกค้าใช้แล้วชอบ ช่างใช้แล้วชอบ
แต่สื่อมาด่าผมตามคนที่ออกมาจุดกระแส
เดี๋ยวฉันถามแค่นี้ว่าอย่างนี้เราจะเอายังไงต่อ

ให้เปลี่ยนฉลากผมต้องแย้งก่อนครับว่า

แต่เรายังต้องแย้งยังต้องอุทธรณ์อยู่ว่า
สินค้าผมเนี่ยไม่เหมาะกับเครื่องยนต์ยังไง

เหมือนกับอุทธรณ์ใช่ไหมคะ

อย่างนี้เขาพูดว่ารถเสียรถเสีย
จนเมื่อกี้โฟนอินกันใช่ไหม อืม

คือจะบอกว่าสิ่งที่คุณต้องการตอนนี้

และการพิสูจน์จริง คุณพร้อมพิสูจน์

คนกลางก็ต้องเป็นสื่อด้วยต้องเป็นช่างด้วย

จะรีบไปไหนอะ พิสูจน์ก่อนไม่ได้รีบ

แค่นี้นะ ขอบคุณคุณเมฆและคุณตั้มนะคะ

ก็แล้วแต่ที่เป็นกูรูด้านต่างๆแล้วก็รวมถึงสคบซึ่งวันนี้เรายังไม่ได้นะคะ
สคบยังปฏิเสธในการให้สัมภาษณ์อยู่
วันนี้หมดเวลาของรายการถ้าคืบหน้าเดี๋ยวบินมาใหม่สวัสดีค่ะ